ที่อุดรธานีครับไม่รู้ใครเอาม้าทรงรูปปั่นช้างบ้าง
ม้าทรงบ้างของสารที่ สารปูหลุบนะครับ
เอาไปวางไว้ที่แยกช่องเขาขาด รถสัญจรไปสัญจรมา
จะชนจะเกิดอุบัติเหตุสิครับคุณผู้ชม
ผู้ใดพี่เล่นเล่นวะ เออใครเล่นวะ
โอ้โหรถขึ้นโค้งมานะไฟเห็นฟ้าก็คงนึกว่า
คงมีอะไรจะเดินข้ามถนนเป็นเป็นเป็นฝูงเลยไม่ใช่ครับ
คุณผู้ชมฮะเป็นรูปปั้นม้าบ้างรูปปั้นช้างบ้างครับ
คือเป็นเครื่องถวายสารปู่หลุบน่ะเอามาวางเรียงบนถนนแบบนี้ครับรถ
สัญจรผ่านไปมานะครับโอ้โหมันไปไม่ได้สิฮะ
เหตุเกิดที่ศาลปู่ตาทางขึ้น ทางขึ้นเขานะตรงนี้นะ
ทางขึ้นเนินไปเห็นไหมตรงนี้เขาเรียกแยกช่องเขาขาด
ที่ตะบนหนองแวงอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีครับ
มันเป็นทางโค้งด้วยนะพี่เบิร์ตนั่นน่ะ ใช่นะฮะ
ขึ้นก็อันตรายลงก็อันตราย ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามนายเจนรงค์วอนกล้าอืม
วอลล่าครับขออภัย หรือว่าคุณอาร์มคุณอาร์มคนโพสต์อายุ ยี่สิบสาม ปี
เล่าบอกว่าเมื่อวานนี้นะพี่ผมเนี่ยมากับเพื่อนสี่คนรถกระบะสองคัน
จะไปส่งโซฟากับตู้ให้ลูกค้าที่หนองบัวลำพูพี่พอมาถึงตอนนี้สองทุ่มมืดแล้วเนี่ย
นะครับขับนำหน้ามาด้วยความเร็วเลยนะครับ
เนื่องจากขึ้นเขามันต้องใช้แรงส่งใช่ไหมเพราะเขาบรรทุกของด้วย พอ อืม
เห็นปั๊บเบรกเอี๊ยดครับโอ้โหรถเกือบเสียหลักอะ เห็นรูปปั้นช้างมั่ง
รูปปั้นม้าบ้างเนี่ยครับวางเรียงขวางถนนเอาไว้เหมือนจะเดินข้ามถนนน่ะ
เขาก็เลยจอดรถลงไปช่วยกันเอาย้ายออกนะครับแล้วจะรีบไปส่งของนะฮะ
ขากลับก็กลับทางเดิมแล้วมีอีกไหมพี่มีไหมไม่มีแล้ว
ปกติแล้วยอมรับไอ้ตอนเห็นครั้งแรกตกใจมากนะ
เกือบจะเกิดอุบัติเหตุรถจะตกถนนเลยตอนนั้นน่ะ
จะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรกด้วย
เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาตรวจสอบหน่อย
เพราะไม่รู้ว่าคนที่เอามาวางทำทำไมเนี่ย
พอดีผมไปเจอม้าอยู่กลางตันทางถนนนะพี่
มันแบบปุ๊บแล้วก็เบรกกระทันหันตกใจอยู่พอสมควรพี่
แล้วก็พอพากันเห็นปุ๊บแล้วก็ลงรถไปเก็บม้า
จากข้างทางนะครับเอามาไว้
จากกลางถนนนะพี่เอามาไว้ข้างทางครับ
ถ้าคนที่ทำคนที่ก่อเหตุนะครับ
ก็ขอให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้เพราะว่า
คนอื่นได้รับความเสียหาย

เป็นเรื่องที่ไม่ดีไปลบหลู่ดูหมิ่นศาลเขาครับ นายกมลวงกระนวลครับคน
ใครอะเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแวงนี่แหละนะครับระบุว่าพอทราบเรื่องปั๊บก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะและจากการสอบถามลูกบ้านมีใครรู้ไหมมีใครเห็นไหมใส่หน้ากันหมดเลยไม่รู้ผู้ใหญ่ไม่รู้ใครทำ คาดว่าสงสัยเป็นคนต่างถิ่นแหละนี่แฟนประจำรายการแม่แปดบอกว่าพิเรนเออพิเรน จริงแหละเขาเดาอืม อืม
ว่าสงสัยจะมีอาการทางประสาทหรือเปล่าหรือว่ามึนเมามาเมาก็เลยอาจจะมาทำแบบนี้
คือคุณผู้ชมครับสารปู่ตาแห่งนี้เป็นที่นับถือของชาวบ้านแถวนั้นเขา
มาบนบานสารกล่าวถ้าขอเรื่องการงานเนี่ย

อันตรายจริงนะคะอันนี้เขาเรียกว่าพิเรนของแท้เลยนะ